เรื่องของน้องตวงข้าวหนูน้อยวัยสี่ขวบ
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศที่งานศพหน่อย

อันนี้คือเป็นภาพวันที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
ที่พอเป็นข่าวไปหลายคนก็รู้สึกหดหู่กับภาพภาพนี้
เกิดเหตุการณ์ สิบแปด กันยายนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศในงานศพที่บ้านเนี่ยนะคะ
ตอนเมื่อวานนี้คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่งานศพแล้วเจอเด็กผู้ชายคนนี้
นี่คือพี่ชายของน้องตวงข้าวนะคะอายุหกขวบ

สิคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคือน้องเนี่ยเขากำลังวาดรูป
แล้วเป็นรูปที่พี่ชายยืนอยู่ข้างโรงศพของน้องสาว
แล้วพี่ชายก็ยืนร้องไห้อยู่
มีเด็กผู้หญิงนอนอยู่ในโรงศพแบบนี้

นักข่าวถามเองก็สะเทือนใจรวมถึงคนที่เห็นภาพนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าพี่ชายน้องตวงข้าวเขารักเขาผูกพันมาก
เล่นด้วยกันตอนเย็นทุกวันเลย
เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางคุณยายของน้องตวงข้าวค่ะ

ไปไหนกันหมดที่บ้านทำไมไม่มีใครอยู่
เจ้าของบ้านก็บอกว่าผมก็ออกไปธุระข้างนอก
พี่สาวออกไปรับลูก

บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรมากไปกว่านี้
เพราะว่ายายเองก็ทำใจไม่ได้ที่เห็นสภาพหลานนะคะ
ยายบอกว่ายายเคยเตือนน้องตวงข้าวหลายครั้งแล้วล่ะ

แล้วก็ที่ผ่านมาคุณยายเขาก็ปิดประตูหลังบ้านตลอด
แต่ว่าน้องตวงข้าวเปิดออกทางข้างหลังบ้านเองได้

น้องตวงข้าวเปิดประตูหลังบ้านออกไปเองนะคะ ฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ ครับเคยเตือนหลานว่าอย่าอย่าไปบ้านอย่าไปบ้านป้าตาย อย่าไปบ่อยนะหมาจะกัด
เพราะหมาดู หลานก็ไม่เชื่อค่ะ ก็เราพูดไปเขาก็ไม่เชื่อแล้วเนาะเราไม่ห้ามจริง ห้ามเด็ดขาดไงคะห้ามเด็ดขาดก็ต้องปิดประตูเลยไม่ให้ออกไปจ้ะบางทีมันก็มีเผลอค่ะ บางวันยายก็ล็อกประตูไว้ ถ้าล็อกประตูถ้าล็อกประตูว่าลูกกลับ

รองผู้กำกับการสอบสวนสพบ้านเข้าก็เปิดเผยค่ะ

ปล่อยประละเลยจนเป็นเหตุให้เด็กหญิงวัยสี่ขวบเสียชีวิต
อันนี้แจ้งให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
เจ้าของสุนัขอาจจะมีโทษจำคุกไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน

และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานนะคะ
เพื่อให้แม่ของน้องตวงข้าวมาให้ปากคำ
จะได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างดำเนินคดี

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ถือว่าเป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้
เพราะว่าโทษจำคุกไม่น้อยกว่าสิบปีค่ะ
ทีนี้มันก็มีประเด็นที่ชาวบ้านเขาก็วิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีสุนัขมาแบบนี้
แล้วเราเอาไม้ไปตีมันเนี่ยจะ
จะเป็นการเหมือนกับทำร้ายสุนัข
แล้วเป็นคดีความไหม ทารุณกรรมสัตว์อีกนะ

ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นภัย
ซึ่งหน้าแล้วเราจะป้องกันตัว

ไม่ถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะ
มันไม่ใช่เป็นการรังแก่สัตว์โดยที่ไม่มีเหตุผล
ดังนั้นเรื่องนี้มันจะต้องดูในเจตนา

นี่สุนัขที่กัดนะฮะนี่เป็นสุนัขตัวผู้นะพันธ์ไทยนะ
ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นเป็นสุนัขตัวเมียพันธ์ไทยเหมือนกัน